นอกจากเรื่องของความเชื่อที่เราเอามาฝากกันแล้วนะคะ
เรื่องของการท่องเที่ยวที่เรามีเนี่ยก็เอามาฝากก็มีเหมือนกัน ต้องไป
เที่ยวสิ ไปแน่นอนคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงนวัดวิถีเป็นการท่องเที่ยวแบบเรียนรู้ชุมชนวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยเขามีเยอะแล้วก็มีเสน่ห์มากด้วยเพราะฉะนั้นจะพาไปที่นี่ ครับ
เขาวงจังหวัดกาลสินจ้ากาลสิน
กาลสินนะผ้าไหมแพรวาสวยสาวผู้ไทยก็งาม
ไปที่ไหนล่ะไปที่บ้านโนนสูงค่ะ
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินนะคะ

กิจกรรมชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี
ทางอำเภอเขาจัดขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยว
ได้มาเรียนรู้เสน่ห์ของภูมิปัญญาและวิถีชีวิต
รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของคนในชุมชน

ก็จะได้มาเรียนรู้เรื่องการดูฝ้ายทอผ้า
มาเรียนรู้เรื่องการทอผ้าขาวม้า
การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่
แล้วก็พาไปสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ที่วัดวังคำด้วยครับซึ่งภายในวัดก็จะได้เรียนรู้
ศิลปะที่มีความงามแบบล้านช้างแล้วก็ได้ศึกษาประวัติความเป็นมา
ของวัดที่เขาว่ากันว่ามันมีประวัติความเป็นมา
มีความสำคัญกับชาวเขาวงมากเลยนะคะจ้ะเสร็จแล้วเนี่ย
ก็จะได้ไปเรียนรู้กันต่อกับประเพณีและวัฒนธรรมดีของชาวบ้านโนนสูง
อำเภอเขาวงและพิธีหนึ่งที่สำคัญนั้นก็คือ
การบายสีสู่ขวัญให้กับนักท่องเที่ยว เป็นประเพณีอีสานค่ะคุณ
เวลาใครที่ไปทำงานต่างถิ่นแล้วกลับบ้านมา
บ้านเกิดเมืองนอนเขาก็ต้องมีการบายสีเพื่อเรียกขวัญให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว
หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบ้านเรือนของชาวอีสาน
เขาก็ต้องมีการทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือการแสดงฟ้อนผู้ไทยเป็นอีกหนึ่งศิลปะการแสดงดีของชาวเขาวง
วัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของชาวบ้านโนนสูงอำเภอเขาวงก็ไปเที่ยวกันได้
แบบการท่องเที่ยวนวัดวิถีแบบนี้นะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ เออสวยงามนะ
ทั้งเสื้อผ้าทั้งประเพณีแล้วก็ชาวบ้านน่ารักหลายคนเลยนะคะ